สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
เรื่องเก้งเผือกอันนี้ก็ต้องไปหาดูนะวันนี้ก็เอามาถามผมอีกนะ
ตรีกระทรวงการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ไม่สบายใจ
เพราะผมกำชับไปนะต้องตรวจสอบให้ได้ที่มันหายไปตัวที่หนึ่ง
ตัวที่สองตัวที่สามใช่ไหมตัวที่หนึ่งตัวที่สอง
ตัวหนึ่งเห็นบอกว่าเจอโครงกระดูกใช่ไหม

ไปกินตัวตัวสีขาวมันเชื่องเกินไป
ผมคิดว่าทุกอย่างก็ต้องต้องอย่าเพิ่งสรุปสาเหตุนะตัดประเด็นใดออกไป
ก็ทุกเรื่องต้องมีคำตอบนะครับขอเวลาให้เขาทำงานก่อน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาคุยเนี่ยนะคะ
คือถ้าคุณผู้ชมจำได้ในวันที่เกิดเหตุการณ์ยิงกันจนเสียชีวิต
แล้วก็ปลิดชีวิตตัวเองสำหรับคนที่เป็นผู้หญิงด้วยเนี่ยนะคะ
ก็ตกใจกันมากแล้วก็ตอนแรกการพาดหัวข่าวหรือว่าการสรุปความข่าวเนี่ย
ยังไม่ได้ลงลึกมากนะคะก็เลยเข้าใจว่าน่าจะเป็นปมประเด็นเรื่องการ ย้ายไหม
หรือว่ามีสาเหตุอะไรที่ลึกกว่านั้นซึ่งคำตอบได้ออกมาบางส่วนก็คือลึกกว่านั้นนะคะ
แล้วก็กลายเป็นว่าเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้ต้องเข้าไปรื้อสิ่งที่อาจจะหมักหมมอยู่ใน ในสวนสัตว์แห่งนั้นออกมาให้คำตอบเลยนะคะ
เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปสักปีสองปีเนี่ยมันจะมีหนังสือร้องเรียนอยู่ฉบับหนึ่งนะคะ
ซึ่งมีการพูดถึงความสัมพันธ์ของคนจำนวนมาก ถ้าถ้าเราเชื่อหนังสือนี้นะคะ
ถ้าเราเชื่อหนังสือนี้ทั้งหมดเนี่ยคือพูดถึงความสัมพันธ์ของคนจำนวนมากที่เกี่ยวข้องกับการหาประโยชน์ในองค์การสวนสัตว์นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวของผู้ที่อยู่ในข่าวเองหรือคนใกล้ชิดในลักษณะที่เป็นคนในครอบครัว
ญาติพี่น้องคนสนิทสนิทกันประหนึ่งญาติพี่น้องลักษณะแบบนี้
ซึ่งแปลว่าอาจจะมีคนอีกจำนวนมากนะคะถ้าเราเชื่อตามเอกสารนี้เนี่ยที่จะต้องโดนตรวจสอบ
แล้วก็ ผู้ที่จะต้องให้คำตอบเหล่านี้ก็คือองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะคะ
ว่าตกลงมันมีเรื่องนี้อยู่ในภายใต้กำกับดูแลของท่านจริงหรือเปล่า
ไม่ใช่แค่เก้งเผือกสองตัวแล้วนะคะวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันค่ะ
อาจารย์เป็นหนึ่งในกรรมการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยแต่ว่าตอนนี้ต้องมานั่งเป็นผู้ รักษาการแทนผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะคะ
แล้วก็จะต้องมาดูเรื่องนี้แหละว่าตกลงแล้วเรื่องเนี่ยมันแค่นี้จบ หรือว่าจริงมันมีมากกว่านี้
แล้วถ้ามีมากกว่านี้จริงกล้าแตะหรือเปล่าด้วยนะคะ
เราจะคุยกันกับดรสมิทธิดารากรณอายุทยาสวัสดีค่ะ

อาจารย์เอาเอาขอโครงสร้างก่อนนะคะคือ อาจารย์เป็นกรรมการองค์การนะคะ

แล้วจริงอาจารย์ทำไมถึงได้ต้องมานั่งเป็นรักษาการ เรื่องใหญ่ขนาดนี้คะ
ถ้าถ้าผู้อำนวยการไม่มี นะฮะหรือว่าเสียชีวิตลงหรือลาออกเนี่ยต้องให้รองผู้อำนวยการเนี่ยท่านรักษาการแทน
ค่ะ นะแต่พอดีท่านรองผู้อำนวยการทั้งสองท่านเนี่ยท่านไม่สะดวกไม่พร้อม ในการที่จะรักษาการแทนนะฮะกรรมการก็เลยมีมติตั้งให้ผมมารักษาการแทน ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ จนกว่าที่จะหาผู้อำนวยการท่านใหม่ได้นะครับ ค่ะ อืม
อาจารย์ตอนตอนนี้เนี่ยนะคะความเข้าใจเอาความเข้าใจเบื้องต้นก่อนคือการมีเหตุยิงกันเสียชีวิตแล้วก็ ปลิดชีวิตตัวเองเนี่ยนะคะคือตกลงแล้วเราสามารถสรุปได้ตอนนี้ไหมคะว่าไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเท่านั้น ครับ
ผมไม่กล้าสรุปเรื่องนี้นะครับเพราะว่าในเรื่องนี้เองเนี่ยก็ไม่ทราบว่าจริงทั้งสองท่านเนี่ยท่านมีประเด็นปัญหาอะไรหรือเปล่าทำให้เกิดคดีรุนแรงขนาดนั้นเพราะเท่าที่ทราบนะครับตอนที่เท่าที่ทราบเนี่ยว่าสองท่านเองท่านก็เป็นเพื่อนนักเรียนรุ่นพี่รุ่นน้องกันที่โรงเรียนมหาวิชาวุธแล้วก็เป็น

คือมันมีเรื่องมันมีเรื่องนี้เป็นชนวนเหตุในการย้าย ผู้ก่อเหตุ หรือว่ามันมีเรื่องอื่นด้วยที่เป็นชนวนเหตุในการย้ายคะ คือจริงๆเนี่ยเท่าที่ผมทราบในฐานะไปไปเป็นกรรมการแล้วก็มีการประชุมกันมาประมาณสัก ห้าหก ครั้งก็คือ ห้า หก เดือนเนี่ยนะฮะ คือเราทราบแต่เรื่องเก้งหายเท่านั้นนะฮะ เพราะเก้งหายเนี่ยคือมันหายอยู่ในอยู่ในช่วงที่เราเป็นกรรมการ ก็ได้มีการ ตามลำดับเหตุการณ์เนี่ยเราก็มีการให้ตั้ง ค่ะ อืม ค่ะ
ที่หายไปนะฮะคือคือตัวที่หายเนี่ยคือคุณภูมิที่เขาหายไปยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ นะฮะตัวแรกที่หายแต่นี้ ในปัญหาที่ที่มันเกิดนอกเหนือกว่านั้นเนี่ยผมผมบอกได้ตรงๆแล้วผมไม่ทราบว่ามีอะไรมากไปกว่านั้นหรือเปล่านะฮะไม่ทราบเรื่องพวกนี้เลยจริงๆนะฮะแล้วการที่กค่ะ รรมการท่านตั้งให้ผมมาเป็นกรรมการรักษาการผู้อำนวยการสวนสัตว์เนี่ยเพื่อจะมาดูปัญหาที่เกิดขึ้นว่าปัญหาพวกอย่างเงี้ยเราจะคลี่คลายเราจะ
ทำยังไงเราจะตอบกับสังคมยังไงให้เขาเข้าใจว่าไอ้ปัญหาขององค์การสวนสัตว์ที่มันเหมือนกับแดนสนธยาเนี่ยมันมันไม่ใช่นะมันต้องเปิดเผยให้ประชาชนที่เขาเป็นเจ้าของทรัพย์สินของของเขาเองเนี่ยคือสัตว์เนี่ยนะฮะได้ทราบมากขึ้นนะครับผม ค่ะคือในในกรณีเรื่องของเก้งพระราชทานหายเนี่ยนะคะคือจนถึงตอนนี้ถ้าเราเอาเฉพาะที่เราใช้เป็นการเริ่มต้นข่าวคือสองตัว ใช่ไหมคะคือหนึ่งตัวยืนยันได้แล้ว นะคะหนึ่งตัวยืนยันเดี๋ยวนะคะคือเขาก็ ครับ ครับ ครับ

จะพิสูจน์ได้ว่ากระดูกเนี่ยเป็นของคุณภูมิจริงหรือเปล่า นะเราก็ได้ส่งพิสูจน์โดยตอนนี้ได้ส่ง กระดูกเนี่ยไปพิสูจน์ที่สำนักงานนิติวิทยาศาสตร์ของกรมทรัพยากรธรณีและพันธุ์พืชสัตว์สัตว์และพันธุ์พืชนะฮะกรมทรัพยากร ทรัพยากร ของของกรมทรัพย์นะฮะช่วยดูให้ เพราะเขาตค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ รวจได้ละเอียดนะฮะ ในการตรวจเราก็อยากจะตรวจว่า เป็นเก้งจริงไหมกระดูกเนี้ยอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยยีนมันเป็นอา
ก็มีการตรวจยีนอันที่สามเนี่ย ดี เอ็น เอ ของเขาเนี่ยเขาใช่ ลูกคุณมูมูหรือเปล่า นะฮะอันนี้ก็ให้ทางทางทางกรมสำนักงานนิติวิทยาศาสตร์ของกรมทรัพยากรเป็นคนช่วยดูให้ครับผม ฮะ อืม อ่า ทีนี้ในในส่วนของตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าถ้าเราดูเฉพาะเก้งสองตัวที่ว่านี้เนี่ยนะคะก็คือว่าเอ่อยืนยันแล้วตัวที่หาย
เล็กกว่านะคะอันนี้รออยู่ว่าตกลงที่พบที่ข้อเขาใช่เขาไหมใช่ครับใช่ไหมซึ่งเอาสักกี่วันคะอาจารย์ที่จะทราบ
ผลจากการที่ได้คุยกับทางสำนักงานอนุรักษ์วิจัยเนี่ยเขาว่าน่าจะใช้เวลาตรวจสักประมาณสามสิบวันในการ ตรวจข้อมูลนะฮะ ว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกันไหมเป็นเก้งเป็นกระดูกนี่เป็นเก้งจริงหรือเปล่าแล้วก็ พิสูจน์ ดี เอ็น เอ ด้วยคือ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันพิสูจน์ยากมันจะต้องลงไปถึงการตัดจีอืมอืม อืม ค่ะ

ใต้การดูแลขององค์การสวนสัตว์มหาศาล ที่ถูกผ่องถ่ายออกไปจะขายให้ใครก็แล้วแต่ไปกินไปใช้ ย้ายไปอยู่ที่ไหน ย้ายไปให้คนเลี้ยงย้ายไปให้คนกินก็แล้วแต่เนี่ย จำนวนมากจริงๆอาจารย์ค่ะคำถามคืออันนี้จะอยู่ในขอบข่ายที่ต้องมีการสอบสวนกันภายในไหมเพราะ คนจำนวนมากที่อยู่ในครับ ครับ ครับ ครับ เอกสารร้องเรียนที่ว่านี้ก็มีทั้งสังกัดองค์การ และคนอื่นๆที่นอกเหนือ และคนที่ไม่ได้สังกัดแต่ทำธุรกรรมอยู่ด้วย ครับ ครับ
มีกรณีผูกพันมีการร้องเรียนท่านผู้อำนวยการท่านที่เสียชีวิตไปมีการร้องเรียนในเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้แต่ว่าเรื่องนี้จริงๆเนี่ยต้องขอเวลาในการสอบสวนข้อเท็จจริงเพราะ เราเองเนี่ยเราเราไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนว่ามีประเด็นพวกนี้เกิดขึ้นนะฮะประเด็นพวกนี้ผมเองก็ยังไม่กล้าที่จะลงลึกหรือตอบลงไปว่าเออมันเป็นข้อเค่ะค่ะ ท็จจริงหรืออะไรยังไงเพราะว่ามันเป็นแค่เรื่องร้องเรียนขึ้นมาก็คงต้องสอบข้อเท็จจริงเพื่อความเป็นธรรมของทั้งสองค่ะ
ที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะฮะ ครับผม ค่ะถ้าถ้าเอาในแง่ของความพาดพิงนะคะอย่างที่อาจารย์บอกนะคะที่ผอ.บอกค่ะคุณผู้ชมคือว่าเนื่องจากคือในเอกสารร้องเรียนเนี่ยคือให้ชื่อนามสกุลและตำแหน่งคนในทั้งหมดเลยนะคะและมีการพาดพิงไปถึงคนซึ่งเป็นคนในครอบครัวของคนในอีกที่ได้ประโยชน์ร่วมและก็พาดพิงไปถึงคนที่รู้จักกันจะเป็นเพื่อนฝูงรุ่นพี่รุ่นน้องหรือว่าเป็นคนรู้จักก็แล้วแต่อีกจำนวนไม่น้อยคำถามก็คือว่า

จะสอบเนี่ยสอบแค่เรื่องเก้งหรือสอบทั้งหมดที่เคยมีการร้องเรียนกันมาและเห็นมีบอกนอแรดนกอะไรเต็มไปหมดเลยคะครับก็มีมีเรื่องคือจริงๆเนี่ยที่ตั้งกรรมการสอบโดยท่านรัฐมนตรีท่านให้ตั้งบุคคลภายนอกเพื่อความโปร่งใสเนี่ยนะฮะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากกระทรวงเลยมาสอบข้อเท็จจริงสอบทุกส่วนเลยนะฮะว่ามีประเด็นพวกนี้
ประชากรสัตว์ที่มีอยู่เนี่ยมันตรงไหมกับบัญชีสัตว์ที่องค์การสวนสัตว์มีอยู่นะ ฮะการเกิดการตายของสัตว์เนี่ยได้มีการทำบันทึกหรือได้มีการแจ้ง เอ่อเป็นเอกสารถึงส่วนใหญ่สำนักงานใหญ่ไหมอะไรอย่างนี้นะครับเรา ก็จะมีการตรวจสอบพวกนี้ครับผม ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองต่อสายคนในครอบครัวของหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแต่เดี๋ยวดิฉันสรุปให้ฟังคร่าวๆคือถ้าตามเอกสารที่มีการร้องเรียนกันตั้งแต่ปีหกหนึ่งเนี่ยทำให้เชื่อได้ว่ามีบริษัท
มันมีการพาดพิงทั้งในในนามบริษัทแล้วก็คนซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทและมีการอ้างถึงด้วยว่าไม่ว่าจะเป็นในลักษณะที่มาทำธุรกิจร่วมหรือว่าตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วจริงๆแล้วเนี่ย เป็นแค่นอมินีของผู้ตายนะคะและนอกเหนือจากนี้เนี่ยธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องก็เป็นคนในครอบครัวของผู้ตายทั้งนั้นแหละคำว่าผู้ตายคือผู้ที่ถูกยิงนะคะ เอ่อที่เกี่ยวข้องด้วยนอกเหนือจากนี้มีการพูดถึงสัตว์จำนวนไม่น้อย
ไปแล้วก็ตามกันไม่เจอนะคะปลายทางบอกว่าจะเอาไปส่งปลายทางบอกไปตามที่ปลายทางอ้าวไม่เจอคือถ้าเราเชื่อตามนี้ทั้งหมดเท่ากับว่ายังไม่แน่ใจว่ามันจะตีเป็นมูลค่าคือเป็นตัวเงินเนี้ยเท่าไหร่นะคะอาจารย์ครับผมแต่มันเสียหายทั้งหมดทั้งระบบขององค์การส่วนตัดเลยเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเร

ของทางองค์การสวนสัตว์คือพูดง่ายคือใช้ทรัพย์สินของทางการนะคะไปใช้ในการ ใช้ในส่วนตัวแต่ประเด็นก็คือว่ายังไงก็ต้องให้ทุกคนได้พูดนะคะเราต่อสายกันนะคะกับคุณอัศเดชแสงพงศ์นะคะเป็นลูกชายของผอ.สุริยาผู้ตายนะคะ คุณอัศเดชสวัสดีค่ะ ค่ะคุณอัศเดชคะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวก่อนกับเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะคะ ค่ะ ขออนุญาตถามตามนี้นะคะจากเอกสารที่ สวัสดีครับ ครับครับขอบคุณ มากครับ
ร้องเรียนกันจำนวนยี่สิบกว่าเรื่องหนึ่งในนั้นเนี่ยคือเรื่องของตัวคุณอัศเดชเองซึ่งอย่างที่เรียนบอกตอนต้นถูกต้องไหมคะก็คือคุณอัศเดชถูกต้องใช่ไหมคะใช่ค่ะทีนี้ค่ะที่ฉันพูดตามตามเอกสารก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ช่วงที่แล้วว่าถ้าเราเชื่อตามเอกสารร้องเรียนนี้ประเด็นที่เป็นประเด็น

เปิดเขาเขียว ซึ่งหลังจากหมดสัญญาในการเช่าจากบริษัทเนี่ยทางบริษัทเขาก็จะเอารถออกมาขายใช่ไหมฮะเขาสามารถ ขายได้เพราะหมดสัญญาเช่ากับเราแล้วทีนี้ บริษัทเขาก็เลยถามกับเราว่า ดังนั้นทางผอจะซื้อรถเลยหรือเปล่าถ้าซื้อเนี่ยก็เขาก็ขายต่อเลยเพราะมันก็เหมือนเราใช้รถค่ะ ค่ะ ค่ะ มันก็เป็นการผูกพันกับรถไปแล้วถึงจะเป็นรถเช่าก็เถอะ

การใช้งานของตัวผอตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหนจำได้ไหมคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมนึกนิดหนึ่ง ห้าห้า ผม
ผมจำไม่ได้แต่ว่าน่าจะช่วง สิบกว่าปีที่แล้วอะครับ
เพราะรถมันเก่ามากคันนี้แล้วตอนนี้ก็คือทางเราก็
ก็เพิ่งขายต่อไปเพราะว่ารถมันสิบสองสิบสามปีแล้ว ค่ะตอนตอนคำว่ารถเก่ามากเนี่ย
ถึงเก่าตอนนั้นหรือเก่าตอนนี้คะ เก่าตอนนี้ครับเพราะว่าก็คือตอนนั้นก็คือบริจาคให้เช่าครับ
คือเป็นรถป้ายแดงก็คือทำเรื่องมีสัญญาการเช่ามีการตรวจรับมีการจัดซื้อจัดจ้างปกติเลย
อ่าคือลักษณะตอนนั้นเป็นการเช่ามาเพื่อให้ตำแหน่งผอสวนสัตว์สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเป็นคนใช้ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ สิบกว่าปีที่ว่าตอนนั้นตอนนั้นคุณอัศเดชเนี่ย
ก็คืออยู่ชั้นมัธยมเหรอคะเมื่อสักครู่นี้ที่ว่า ใช่ใช่ใช่น่าจะมัธยมตอนนั้นเพราะว่าผมตอนเนี้ยผมยี่สิบเก้า ค่ะ
มห้ายังไม่ได้ขับรถผมเพิ่งมาขับรถตอนมหาลัยซึ่งเป็นไปไม่ ได้ที่ผมจะเป็นคนถือกุญแจตลอดเวลาแล้วก็ตอนที่ผมเรียนมหาลัยหรืออะไรเงี้ยผมไม่เคยใช้รถคันนี้เลยผมเพิ่งมาใช้ตอนผมเรียนจบแล้วก็หลักๆก็คือตอนที่เข้าไปทำงานใน อ่า
คุณพ่อใช้รถคันนี้อยู่กี่ปีคะ ก็หมายถึงในช่วงที่สัญญาเช่าหรือว่า
ช่วงช่วงที่เป็นของท่านเลยค่ะช่วงที่เป็นอำนาจการใช้งานของท่านเลยค่ะ
ถึงปีห้าเก้าตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่แน่ใจใช่ไหมคะ
ได้แล้วก็พอดีเราก็มีสัญญาซื้อขาย
คือตอนที่คุณพ่อใช้งานอยู่เนี่ยคุณอัศเดชไม่ได้จับเลยเหรอค
ราะว่าก็อย่างที่บอกขับขับไม่เป็น แล้วข้อนั้นเรา
ใช้ ส่วนมากก็จะมีแค่พ่อกับลุงที่เป็นคนขับให้พ่อฮะ ค่ะคุณพ่อ
คุณพ่อใช้งานรถคันนี้อยู่คันเดียวไหมคะตอนอยู่ตำแหน่งนั้นนะคะ
ตอนเป็นผู้อำนวยการใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็คุณคุณอัศเดชไม่ได้จับเลยคือไม่ได้ไม่ได้เป็นคนขับรถคันนี้เลยถูกไหมคะ
ไม่เลยไม่เลยไม่เคยเลย ซึ่ง
ซึ่งเรื่องนี้มีการถูกร้องเรียนตอนปีหก
ทีนี้ตอนที่คุณอัศเดชเข้าไปทำงานอยู่ในองค์การสวนสัตว์เนี่ยคือสังกัดอยู่ที่ไหนคะ

ซึ่งคุณอัศเดชเคยระหว่างที่คุณอัศเดชเข้าไปทำงานเนี่ย

คือเราสายงานเราไม่เกี่ยวข้องกันเลย ใช่ อ่าแล้วก็ก่อนที่ จะอันอันนี้อันนี้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณพ่อโดยตรง

คือก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ยิงกันเสียชีวิตวันนั้นเนี่ยพอจะทราบไหมคะว่ามีเรื่องร้องเรียนแบบนี้นะคะ อ๋อเรื่องนี้นะฮะหนังสือร้องเรียนยี่สิบเอ็ดข้อเนี่ยผมเห็นนะ
ตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้ว อ่าแล้วว่ายังไงกันบ้างคะภายในองค์การสวนสัตว์
ภายในองค์การสวนสัตว์ก็คือที่ผมรู้คือมีการตั้งกรรมการสอบในบางเรื่องที่มีมูลความผิด
ที่เห็นว่ามีมูลเช่นเรื่องรถเนี่ยฮะก็มีการสอบสวนแล้ว
ก็ต้องลองไปผมเนี่ยรู้สึกจะมีเอกสารออกมาแล้วว่าไม่มีความผิด
แล้วก็เรื่องที่เอื้อประโยชน์ให้บริษัทท็อปเทรดฟาร์มมิ่งก็ไม่มีความผิด
ก่อนที่จะเป็นชุดของท่านตนุษย์เข้ามาเนี่ย
เขาสอบไปแล้วแต่ว่ามันก็ไม่มีมูลความผิด
ส่วนบางเรื่องใน ยี่สิบเอ็ด ข้อถ้าคุณจอมขวัญอ่านดู
เช่นเรื่องการไปผัวพันกับการขโมยเต่า

สามารถตรวจสอบได้ว่าทางสพศรีราชา
สำนักอนุรักษ์เขตสองเนี่ยว่าทางเรามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย

เพราะว่าตอนนั้นถ้าทุกคนมอง

ไหมคะ อ๋อณตอนนั้นคือคุณลุงเข้าไปประมูล
ก็ได้แต่ถ้าจะพยายามโยงไปว่าเพราะอะไรถึงได้เพราะเข้าไปมีบทบาทหรือบีบไหมทางเราก็ ก็ตอบตรงๆว่าณตอนนั้นพ่อผมเป็นผู้อำนวยการที่สวนสัตว์เขาเขียว
ดังนั้นเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแทรกแซงในสวนสัตว์สงขาอยู่แล้ว
เข้าใจไหมฮะทุกอย่างมันก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ในแต่ละช่วงนั้น
ที่จะมีสิ่งสั่งการแต่ละสวนสัตว์
ดังนั้นพ่อผมนะแต่เวลานั้นเป็นผอสวนสัตว์เขาเขียวกับผอสวนสัตว์สงขลาระดับ
ที่ฉันเห็นมีชื่ออีกหนึ่งท่านขออนุญาตเอ่ยนามนะคะตามเอกสารที่มีการร้องเรียน
คือ คุณพิสิทธิ์ณพัทธลุงแล้วในเอกสารที่ร้องเรียนเนี่ย
มีการบอกว่ามีความสนิทสนมกันค่อนข้างมาก
อันนี้ตกลงเรื่องเป็นยังไงคะเพราะมันโยงอยู่หลายเรื่องทีเดียวนะคะเรื่องความสนิท
ก็คือคุณพิสิทธิ์พัทธลุงโดยส่วนตัวก็คือคุณพ่อผมก็คือ
ตอนนั้นเป็นรู้สึกจะเป็นผู้อำนวยการนะสุทธิสิทธิ์เนี่ยหรือยังไม่ได้เป็นไม่แน่ใจนะ
แต่คุณพิสิทธิ์เนี่ยเป็นผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ ดังนั้นผมว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เจ้านายกับลูกน้องมันจะสนิทกันได้
ส่วนทางเรื่องอื่นเนี่ยผมว่าในหนังสือเนี่ยเขาพยายามที่จะโยงพาดพิงไปให้มันมีคนมากๆมากกว่า
เขาต้องเป็นผู้บริหารที่อาจจะมีปัญหาคุณพ่อผม
ซึ่งผมไม่รู้ว่าใครซึ่งถึงค่ะ
ถึงที่จะมีข้อมูลเยอะขนาดนี้
ซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว

เพราะว่ามันเป็นเหมือนแค่

เพราะว่าหนังสือเนี่ยถ้าคุณลองอ่าน

ที่อยู่ดีไปอยู่ในแฟมของกรรมการองค์การสวนสัตว์ใช่ไหม

แล้วทีนี้อยู่ดีเนี่ยทางคนรู้จักผมส่งมาให้ดูว่า

ผมว่าโอเคไม่เป็นไรผมก็ส่งให้ดู

มันก็เป็นเรื่องปกติของสัตว์สนเท่ของอะไรนี่แหละ
คำพูดเขาก็วกวนไปซ้ายไปขวามั่วเรื่อยเปื่อยของเขา
เรียนถามถึงก่อนณวันเกิดเหตุนะคะคุณอัศเดชคือว่า
คุณพ่อคือผอองค์การสวนสัตว์ผอสุริยาเนี่ย
มีปัญหาอะไรกับคุณหมอภูวดลมานานแล้วหรือยังคะ
อันนี้ไม่มีนะฮะโดยส่วนตัวผมเคยเจอหมอภูวดล
ด้วยเพราะว่าผมเคยทำงานกับเขาเคยทำงานในองค์การสวนสัตว์
อาจจะเคยเจอว่าคนนี้หมอภูวดลเราก็คือยกมือไหว้

คือโดยส่วนตัวเนี่ยคุณพ่อผมเนี่ยเวลาเขาทำงาน
เขาจะจริงจังมากถึงมากที่สุดแม้แต่ผมเองเขาก็ยังด่าเลย
ณตอนนั้นทุกพนักงานทุกคนอาจจะมีการโดนเขาติโดนเขาว่าโดนอะไร
ซึ่งผมมองว่าการรองรับอารมณ์ของแต่ละคนหรือการที่จะระงับสติอารมณ์ของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ดังนั้นผมจะไม่ขอพูดถึงประเด็นนี้ครับเพราะว่าคือระหว่างหมอภูวดลกับคุณพ่อเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ตามข่าวที่ออกไป
จะเป็นความโกรธแค้นที่เกิดจากสะสมมาจากการโดนตำหนิอะไรเงี้ยฮะ ซึ่งก่อนหน้าวันเกิดเหตุเนี่ยมีมีความกังวลของคุณพ่อพูดให้คนในครอบครัวฟังไหมคะว่าขัดแย้งกันรุน
ผมอยู่ชนบุรีก็ยังนัดกันว่าเดี๋ยวมากินข้าวกันนู่นนี่
เดี๋ยวลงไปสงขาก่อนอะไรอย่างนี้ก็ยังโทรคุยกันปกติ
ไม่ได้มีความเครียดหรืออะไรเพราะถ้าคุณจอมขวัญสังเกต
ถ้าเขาเครียดหรือว่ามีการกลัวจริงณเหตุการณ์วันนั้น
ทำไมเขาถึงยอมหรือกล้าอยู่คนเดียวในห้อง อืม ใช่ไหมฮะ
เขาก็ต้องมีทีมงานหรือว่าถ้าเขากลัวจริงว่าจะต้องระเบิด
ถึงขนาดเนี้ยเขาก็ต้องเตรียมเจ้าที่ตำรวจไหม ใช่ไหมฮะ
คือถ้าสมมุติเอาสัญญาณที่คนในครอบครัวรับรู้จากตัวของพอสุริยา
คือไม่ได้รู้สึกว่ามีความกังวลหรือคิดว่าอาจจะเกิดเหตุร้าย

ไม่มีครับผมก็ทำงานขายของทำร้านอาหารกันปกติตอนเช้าเปิดร้านกัน
จนมีโทรศัพท์เข้ามาจากแม่ว่ามีพ่ออันนี้นะมีเหตุนะ
บอกว่าเออโทรเช็คไปผมในใจก็มันคงไม่รุนแรงหรอก
อาจจะแบบมีการยิงขึ้นฟ้าหรือว่าแบบยิงเพื่อแบบตักเตือนอะไรอย่างนี้
แต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเรื่องมันก็มันก็
เราก็พูดไม่ออกเนอะณจุดนั้นนะครับ เข้าใจค่ะ

เบื้องต้นที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณอัศเดชขอบคุณมากที่ให้สัมภาษณ์นะคะ
ครับครับยินดีครับถ้ามีอะไรก็ยินดีให้สัมภาษณ์ครับ ค่ะขอ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ

เบื้องต้นเนี่ยคือทางภรรยาก็ไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์
แต่ทีนี้เมื่อมีประเด็นเรื่องของการพาดพิงตัวบุคคลกัน

เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกับผอต่อค่ะ
คุณผู้ชมคะภรรยาของทางคุณหมอภูดล

ฉันกลับมาปิดท้ายที่ทางอาจารย์สมิทธิค่ะ

สิ่งที่จะเคลียร์ให้จบว่าตกลงมันมีการ
ค้าสัตว์ป่าเอาสัตว์ออกจากสวนสัตว์
จากคนในเองทำธุรกิจกับคนนอก
คนในเองนี่แหละเป็นคนผ่องถ่ายของของตัวเองออกไป

จบวันไหนเราคงจะทำให้เร็วที่สุดนะฮะ
หลังจากที่ท่านลำตีท่านได้ตั้ง
คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงทั้งหมด

ทำให้สังคมได้เห็นความกระจ่างชัดมากที่สุด

ตามปกติองค์การสวนสัตว์มีหนังสือแบบ
มีบัตรสนเท่มีหนังสือร้องเรียนมีอย่างเงี้ย

มหาศาลนี้ส่วนใหญ่เราสามารถจะบอกได้ไหมคะ
ว่าเป็นคนในร้องกันเองหรือว่าเป็นคนนอกร้องคะ
ก็ส่วนใหญ่เท่าที่ผมมาเป็นกรรมการ
ผมเคยได้รับได้เป็นคนในกันเองร้องกันเองนะฮะ
แต่เราก็ถือว่ามันเป็นบัตรสนเทศ
ถ้ามันมีคนลงนามมาเลยก็เรียกมาสอบสวน

ข้อเท็จจริงมันก็ไม่มี

คือไม่เข้ารักษณะที่จะหยิบมาทำถูกไหมคะ
มันก็คือไม่ใช่ไม่หยิบมาทำนะฮะ
เราก็ต้องดูเหมือนกันว่าความเป็นไปได้
หรือข้อเท็จจริงมันมีไหมขนาดไหนนะ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ละเลยหรือว่าตัดประเด็นนะ

ก็มีการดูพฤติกรรมดูอะไรสำหรับคนที่ถูกร้องเหมือนกัน

แต่ถามว่าเราจะเรียกเขามาสอบหาข้อเท็จจริงเลยอะไรอย่างเงี้ย
คงคงทำไม่ได้เพราะมันไม่มีคนร้องที่แท้จริง
ค่ะงั้นยังไงเรื่องนี้เดี๋ยวเวลาสอบ

ก็คงไม่หยุดแค่กรณีการสูญเสียบุคลากรแค่สองคนเท่านั้น
ผมเข้าใจว่าครับ มันจะไปทั้งเครือข่ายถ้ามีจริง ถ้ามีจริงค่ะ
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวเราคงจะได้พบกันอีกนะคะ

หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะคะ